ข่าวแรกวันนี้อย่างที่ผู้ประกาศหลักของเราได้โปรยเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ

ตกลงมันเป็นปัญหาทางการเมืองหรือเป็นเรื่องของการเหยียดเพศนั่นเองนะคะ
สำหรับเรื่องก้าวจิรายุแล้วก็แบมแบมก็เซเว่น
คือไปผ่านการคัดเลือกทหารเนี่ยผ่านมาพักนึงแล้วนะครับ
แต่ว่ามีภาพออกมาเป็นแชทไลน์ที่หลุดออกมานะคะ
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยก้าวจีรายุกับเบิ้ลปฐุมราชต้องการจะสื่ออะไรกันแน่นะคะ
แต่ท้ายที่สุดค่ะบอกเลยว่าอย่าคิดกันไปไกล
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องของการเมืองให้แบ่งฝักแบ่งฝ่าย
อย่าคิดว่าเป็นการเหยียดเพศหรือว่าแซวอะไรกันทั้งนั้นนะคะ
บอกว่าเป็นเรื่องขำค่ะที่พูดว่าเหลืองแดงเนี่ย
คือมันเป็นใบเหลืองกับใบแดงของกีฬาฟุตบอลต่างหากนะคะ
จบดราม่านี้สักทีจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังก้าวจีรายุกันเลยค่ะ
บอกว่าได้เหลืองหรือแดงอะไรอย่างนี้ครับ
อะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ผมก็แบบไม่ได้คิดอะไรผมก็ตอบไปอย่างนั้นนะครับ
ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าผมเข้าใจว่าผมเตะบอลด้วยกันเราเข้าใจอยู่แล้ว
ไม่ได้พูดถึงน้องแบมแบมไม่ได้พูดถึงเลยครับเพราะไอ้เบิ้ลไม่รู้จักแบมแบมครับ
เพราะเอิญว่าน้องเขาอยู่ในรูปนั้นเท่านั้นเองมันก็เลยอาจจะเข้าใจผิด
ซึ่งเราก็เข้าใจนะทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะเข้าใจ
ก็ผมเคารพทุกคนนะครับไม่ว่าไม่อะไรไม่เป็นใครเลย
ไม่ได้ว่าใครผมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ไม่อยากให้ใครทะเลาะกันด้วยซ้ำ
ไม่ได้คุยเลยผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่ามันผมถ้าผมไปทักไปหาแบมแบม
ไปกวนเขาด้วยซ้ำมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าคือผมเองก็ไม่ได้เจตนาไปพูดถึงแบมแบมอย่างที่ผมบอก

เรื่องเขาเครียดหนักไหมคะเพราะดูเขาก็ออกมาขอโทษถึง
ดูมันก็เครียดเหมือนกันนะครับก็สงสารนะที่ที่แบบเขาก็โดน
จนถึงแบบเรื่องพ่อแม่เรื่องแบบอะไรที่แบบมันรุนแรงมากอะไรอย่างนี้ก็
ก็เห็นใจบางอย่างว่าได้นะคือถ้าเราทำผิดติได้เตือนได้ครับ
แต่ว่าก็อยากให้แบบในทางสร้างสรรค์ไม่ใช่ว่าด่าแล้วแบบด่าเลย
อย่างที่น้องก้าวอธิบายนะคะคือไม่ได้มีเจตนาจะไปเหยียดใคร
ไปในทางด้านลบคุยกันเล่นเท่านั้นเอง
ส่วนคุณเบิ้ลปฐุมราชตอนนี้ก็หัวใจชอกช้ำเลยนะ

ทีเดียวเห็นบอกเลยว่ามีบางคอมเมนต์เนี่ยด่าลามไปถึงบุพการีก็มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นกันหน่อยละกันนะครับ
บางทีตัวอักษรมันไม่มีความรู้สึก

แบบคำพูดผ่านเวลาอ่านมาไม่ได้รับทราบในเรื่องของน้ำเสียงนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกฝ่ายแล้วกันนะคะ
ทั้งก้าวทั้งเบิ้ลแล้วก็แบมแบมด้วยรักกันหมดเลยทั้งสามคนนี้
คนก็ออกมาอธิบายแล้วนะคะก็เอ็นดูน้องหน่อยเนาะ